แล้วก็ต้องเขียนที่ชุดว่าพระเขียนว่าสับปะเหลอแบบนี้
คือจำได้ไหมวันก่อนเรานำเสนอข่าวลักษณะนี้

ใครเป็นเจ้าหน้าที่ใครเป็นสับปะเรอใครเป็นพระ
แล้วก็ทำพิธีในการสวดพระอภิษฐรรมให้ก่อน

บางวัดนะไม่มีพิธีแบบนี้ด้วยซ้ำนะ
นี่คือพิธีบังสุกุลให้แก่ผู้เสียชีวิตแต่บางวัดบางที่ที่มีการเผาศพต่อเนื่องเนี่ย
คือส่งเผาส่งเผาเลยแล้วก็ให้ทำพิธีให้กับกระดูกในภายหลัง
ทำบุญกระดูกไงเออนี่ที่วัดราชวารีตำบลโคกล่าม
ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมารของร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้วัดในเขตเทศบาลเมืองรับไม่ไหวแล้วสำหรับศพผู้ติดเชื้อโควิด
ที่วัดนี้ก็ต้องแบ่งเบาภาระมาแล้วทางกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
นำศพหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปี ชาวอำเภอสุวรรณภูมิที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
รับศพมาจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดอยู่ไกลนะสามสิบกว่ากิโลค่ะคุณผู้ชม
เอามาทำพิธีมาเผาที่วัดนี้ซึ่งทางวัดในเขตเทศบาลเมือง
ที่มันอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนี่ยนะเขาเผาศพที่ติดเชื้อโควิดติด
ติดกันเนี่ยสามรายคือลงมาจากเตาแล้วก็เอาศพอื่นเผาต่อ
บางทีในเตายังมีความร้อนอยู่เลยไฟมันติดได้โดยที่ไม่ต้องจุดไฟเลยด้วยซ้ำค่ะ
วันเนี่ยเผา สามสี่ ศพนะเผากันไม่ไหวนะฮะก็เลยต้องเหมือนแบ่งภาระเนาะ ใช่
แบ่งภาระมาอยู่ที่วัดอื่นที่อยู่นอกเขตบ้างในการที่จะรับศพมาเผานะฮะ
กู้ภัยก็แบกลงไปวางบนเตาเผาไฟฟ้าแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
แต่ก็จะเขียนเอาไว้ที่หน้าอกด้วยอันนี้ตอนถอดเนี่ยเห็นไหมคุณ
คือจะมารู้ตอนหลังเนี่ยตอนที่ถอดชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อตอนถอดนี่พี่คนนี้กู้ภัยนี่
ใช่ค่ะก็จะมีกู้ภัยแล้วก็มีพระท่านตอนถอดชุดเนี่ยนะคะ
ก็พอหลังจากเสร็จพิธีเขาก็ต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ให้พระให้สับปะเรอแล้วก็ทำความสะอาดร่างกาย

พระท่านก็รับนะบอกว่าเออเอาศพมาเผาที่นี่ได้นะครับ
เป็นการแบ่งเบาทางวัดอื่นที่อยู่ใกล้โรงพยาบาล
แม้ว่าจะไกลหน่อยแต่ว่าเอามาเถอะ

จะได้ทำพิธีอะไรให้กับคนตายเขาด้วย
อย่างอันนี้นี่วัดไกลจากโรงพยาบาลสามสิบกว่ากิโลเนี่ย
แต่ก็มีศพมาเผาอยู่ที่นี่อยู่ตลอดเลยเหมือนกัน
ตอนนี้คุณพระช่วยแล้วล่ะฮะ
พระท่านก็ต้องช่วยทั้งสับปะเลอช่วยทั้งโยมช่วยทั้งกู้ภัยด้วยนะฮะ
บางวัดเนี่ยคุณพระท่านแบกโลงเองเลยช่วยกันแบกโลงนะฮะ